การน้ำท่วมในพื้นที่บ้านท่านเป็นยังไงบ้าง

เพราะว่าภาคเหนือยังอ่วมอยู่เลยโดยเฉพาะสุโขทัย

เพราะว่ามวลน้ำจำนวนมากที่ท่วมอยู่ในพื้นที่จังหวัดลำปาง
ก็อย่างที่เห็นโอ้โหกลายเป็นกระแสน้ำแรงเลย
แล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำวังเข้าสู่พื้นที่อำเภอสามเงา

โดยกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากได้กัดซ้อแนวตลิ่งพังหลายจุด
ทำให้ทั้งสวนกล้วยไข่สวนลำไยสวนฝรั่งพันดี

พื้นที่เกษตรกรรมได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างเลยนะครับ

เนื่องจากทุ่งย่าสาธารณะถูกน้ำท่วม

แล้วก็ต้องต้อนฝูงวัวมาเลี้ยงที่ริมถนนกันแล้ว
ต้องเอาขึ้นมาแบบนี้เสี่ยงอันตรายต่อรถจะเฉียวชนนะฮะ
แต่ก็ยังดีกว่าให้ฝูงวัวไม่มีย่ากินชาวบ้านบอกแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเช้าวันนี้สถานการณ์น้ำท่วม
ในพื้นที่อำเภอสามเงาและอำเภอบ้านตากนะครับ
น้ำก็ยังท่วมสูงยังมีมวลน้ำก้อนใหญ่จากจังหวัดลำปาง
ไหลลงมาสมทบอย่างต่อเนื่องเข้าพื้นที่ของจังหวัดตากนะครับ
แล้วก็น้ำทะลักแนวคันดินเข้าท่วมหมู่เจ็ดตำบลยกกระบัดอำเภอสามเงา
สูงกว่าสองเมตรแล้วคุณสูงท่วมหัวแล้วนะฮะ
ชาวบ้านนะฮะกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ หลังคาเรือน รวมกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คนเนี่ยนะครับ
ต้องใช้เรือแทนรถในการสัญจรแล้ว
โรงเรียนสามแห่งหยุดการเรียนการสอนชั่วคราวนะฮะ
โดยมีการสั่งห้ามลูกหลานลงเล่นน้ำด้วย

ลูกหลานเห็นน้ำนะอย่าลงไปเล่นนะลูกนะ
เพราะว่ามันเป็นน้ำป่าน้ำเชี่ยวนะครับแล้วก็ระดับน้ำสูงนะฮะ
แล้วก็มีคนเสียชีวิตทุกปีเลยทางการเขาก็เตือนเอาไว้
ส่วนที่ถนนสายวังหมันนาตาโพ
ถูกน้ำท่วมถนนแล้วก็ตัดขาดกว่าสองร้อยเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่นำป้ายแจ้งเตือนนำมาติดตั้งไว้
ไม่ให้รถเล็กแล้วรถใหญ่ก็ผ่านไม่ได้เหมือนกันเนี่ย

ส่วนที่ถนนสายโองวังหวายบนสะพานมีรอยแตกร้าว
เนื่องจากสะพานก็ถูกน้ำซัด
รถใหญ่ไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับ
รวมทั้งรถเพื่อใช้ในการเกษตรขน

ไม่สามารถสัญจรได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับ
ก็ลงพื้นที่สั่งการให้ทุกหน่วยงาน

โดยมีส่วนราชการทหารตำรวจ
แล้วก็คณะสงฆ์นะจากจังหวัดตาก
คุณคิดดูพระพิสุท่านก็ต้องลงพื้นที่ในการช่วยนะฮะ
มีปพมีเจ้าหน้าที่เขื่อนภูมิพล
แล้วก็องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอบตนะฮะ
ลงพื้นที่นำอาหารและเครื่องดื่มนะครับ

นี่พระท่านก็เอาข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรค
แล้วก็มีการตั้งโรงครัวสนาม
นำเข้ากล่องแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับ
นี่คือพื้นที่ของทั้งลำปางแล้วก็ทั้งตาก
ที่รับมวลน้ำต่อเนื่องกันนะครับ

สุโขทัยเนี่ยก็ยังน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ
เพราะว่ามีมวลน้ำจากแม่น้ำยมไหลทะลักท่วมถนน
แล้วก็ท่วมเข้าไปถึงบ้านเรือนของชาวบ้าน

มาแรงแล้วมาแบบนี้คุณซัดเข้าไปในบ้านชาวบ้าน
จะกินกันยังไงจะอยู่กันยังไงจะนอนกันยังไง
แล้วที่เขาทำคันดินอะไรก็เอาไม่อยู่

แบ็คบางจุดยังเอาไม่อยู่เลย

ดูเรื่องสถานการณ์น้ำ
แล้วก็เป็นห่วงเลยที่สุโขทัย

คุณเห็นกระแสน้ำไหมที่มันไหลเชี่ยวกรากแบบนี้
อันนี้คือแม่น้ำยมนะคะมากัดซ้อคอสะพานวังใหญ่
สะพานข้ามแม่น้ำตรงถนนวังไม้ขอน
ที่หมู่หกอำเภอศรีสำรงจังหวัดสุโขทัย
คอสะพานฝั่งตะวันตกเนี่ยค่ะซุดตัว
แล้วมันก็กลัวไงว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะเป็นอะไรมากกว่านี้ไหม
กลายเป็นว่ามวลน้ำไหลทะลักเข้าท่วมถนนศรีสำรงสุโขทัยสายหลัง
แล้วก็ท่วมบ้านชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
โอ้ยบ้านชาวบ้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยกันค่ะ
เขาเอาทั้งกระสอบทรายมากั้นเป็นแนวยาวเนี่ยแบบนี้ขวามือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะครับ
กันไม่ให้น้ำมันทะลักเข้ามา
แล้วพื้นที่บ้านวังหินที่หมู่หนึ่ง

เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างก็ต้องเร่งนำกระสอบทราย
ทำกำแพงกั้นปิดกั้นทางน้ำ
แต่พื้นที่ตรงนี้มันเป็นโค้งของแม่น้ำยมไง

ยากต่อการทำกำแพงปิดกั้นได้สำเร็จ

ใช่ถนนริมแม่น้ำก็ถูกกระแสน้ำกัดซ้อจนซุดตัวลง
เช่นเดียวกันกับที่บ้านวังโพตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองสุโขทัย
ก็โดนน้ำกัดซะพนังดินกันแม่น้ำยมขาดเลย
แล้วจุดที่ขาดเนี่ยมันเป็นระยะทางยาวเจ็ดเมตรนะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าโอ้โหเข้าไปอุดรอยรั่วไม่ได้จริงเนี่ยดูสิ
คือมันอาจจะขาดแค่เจ็ดเมตรคุณ

ก็ไปท่วมบ้านชาวบ้านแล้วก็ไปท่วมพวกพื้นที่ทางการเกษตร
ส่วนใหญ่ตรงนี้นะคุณมันเป็นนาข้าวด้วยค่ะ

ทีนี้ไม่ใช่แค่พวกเราเป็นห่วงนะ
นายกรัฐมนตรีห่วงมากเลย
พูดถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่สุโขทัย
บอกว่าตอนนี้ยังห่วงอยู่
แล้วก็เลยถามไงเมื่อเช้าว่าจะลงพื้นที่ไหม

เมื่อวานนี้ไปกรมประตูเนอะ

แล้วก็ไปรับฟังรายงานเรื่องสภาพอากาศในพื้นที่ต่าง
เช้านี้นักข่าวก็ถามต่อนะท่านท่านลงสุโขทัยไหม

ศุกร์ที่หกจะลงพื้นที่ที่อุบลก่อน
จะไปดูการเตรียมรับมวลน้ำก้อนใหญ่ที่กำลังจะมาแล้วนายกบอกว่า
นี่เพิ่งได้รับรายงานจากรองนายกรัฐมนตรีนายสมศักดิ์เทพสุทินเพิ่งเดินทางกลับมาค่ะ แล้วก็ได้คุยกันได้มอบนโยบายเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำ
เบื้องต้น ใช่นะครับแล้วเขาบอกว่าจังหวัดสุโขทัยล่าสุดระดับน้ำเพิ่มสูงสุดสี่โมงเย็นวันนี้แต่จากการติดตามข้อมูลเมื่อช่วงเช้าระดับน้ำเขาเปลี่ยนไป
คุณผู้ชมก็เลยคิดว่าสถานการณ์สุโขทัยวันนี้อาจจะดีขึ้น
ใช่ เดี๋ยวลองฟังนายกหน่อยละกันนะคะ

วันนี้สุโขทัยรู้สึกว่าจะไปพีคที่สี่โมงเย็น
เมื่อคืนบอกว่าตอนตอนจะเป็นแปดโมงเช้า

ก็ให้ทุกท่านท่านรองนายกสมศักดิ์เอง
กลับมาเมื่อคืนนี้เมื่อกี้ก็มีโอกาสได้คุยกันแป๊บหนึ่ง
วันนี้ภารกิจเยอะมากเรื่องเรื่องเรื่องน้ำท่วมนี่ก็เป็นห่วง
เดี๋ยวผมก็จะมีคุยกับทาง รองอธิบดีกรมชน
รักษาการอธิบดีกรมชลอีกทีหนึ่งบ่ายนี้ที่กระทรวงการคลัง
ก็เดี๋ยวคงมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้น

จะไปคุยกับรองอธิบดีกรมชมประธาน
แล้วก็อาจจะได้รับข้อมูลที่มากกว่านี้
ย้ำว่าจะบูรณาการแก้ปัญหานะครับเรื่องของน้ำท่วม
โดยเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตร
ความเดือดร้อนของชาวบ้านถนนหนทาง
ซึ่งหลังจากนี้ต้องมีการฟื้นฟูเยียวยานะคุณนะ